คุณพ่อลูกหนึ่งย้ำชัดว่าไม่ใช่ครอบครัวของตัวเองอย่างแน่นอน
ทราบข่าวลือนี้มาได้ระยะหนึ่งแล้ว
ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับความสัมพันธ์ในครอบครัว

เพราะภรรยาไฟเขียวให้ออกไปเที่ยวนอกบ้านได้บ้าง
เพราะเชื่อว่าทุกคนต้องมีเวลาส่วนตัวกันบ้างค่ะ
คงแบบ
จะเป็นผมยากครับเพราะว่าตัวติดกันมากตอนนี้

จริงๆพอมันมีข่าวแล้วมันมีแบบปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาบ้างไหมคะ?

ไม่มีครับไม่มีปกติดีเลยครับ
ผมก็ขำไปครับไม่ซีเรียสอะไร
ตั้งแต่มีลูกมานี่แทบจะแบบไปเที่ยวน้อยมากเลยกับเพื่อน
จะไปก็จะไปกินข้าวเจอกันแป๊บก็กลับแล้ว
ให้ไปจริงก็ไปด้วยกันด้วยส่วนใหญ่แล้ว